คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องวานพี่หน่อยแล้วกัน
พี่ที่เป็นเซียนพงเซียนพระต่าง

เขาบอกว่าถ้าเช่าพระจากร้านหนึ่งเอาไปปล่อยอีกร้านหนึ่ง

เสียโบ๊ทค่ะเสียโบ๊ทเป็นเซียนพระ
เขาดังในโซเชียลเนี่ยเสียโบ๊ทยิ้มหวานมาเลย
พี่แกก็ไปเช่าพระจากร้านหนึ่ง
ปล่อยต่ออีกร้านหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกัน
งานนี้เดี๋ยวไปลุ้นกับเสียโบ๊ทกันดีกว่า

เขาเป็นเจ้าของแอคเคาน์ติ๊กต๊อกนะ
พี่แกก็ชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวงการพระเครื่องอยู่เสมอเลย
มาครั้งนี้เสียก็ขอลองเช่าเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก
รุ่นกองทัพโคราชเนื้อทองแดง

ห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวาน

เจ้าของปล่อยเช่ามาในราคา เก้าพัน บาท
หลังจากนั้นเสียโบ๊ทพร้อมด้วยเหรียญหลวงพ่อเกษม
เดินไปค่ะเดินไปไม่ไกล

ห่างกันประมาณร้อยเมตรเท่านั้น
ระหว่างนั้นเสียโบ๊ทบอกว่าให้พี่แจ๊คส่องดูหน่อยคำนวณราคา

เก็บไว้ในใจนะไม่ได้ไปบอกพี่แจ๊คนะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูกันดีกว่าว่าตกลงแล้ว
เสียโบ๊ทงานนี้ขาดทุนหรือกำไรค่ะ
อันนี้วดได้มาพี่รับ
ซื้อเท่าไหร่ครับพี่แจ็ค หกร้อยได้ไหม หก

อันนี้อันนี้เท่าไหร่อะตีตีราคามาเลย

อะไรพี่ เจ็ดร้อย

ซื้อสักแปดพันแล้วกัน
กันร้อยเมตรเท่านั้นเองเช่าจากร้านแรกเดินมาไม่ทันเท่าไหร่

ราคาแรกที่พี่แจ๊คเขาหยิบมาหกร้อยไหมเดี๋ยวนะที่แกเช่ามาเก้าพัน
ชาวโซเชียลเข้ามาขำกันเยอะเลยค่ะมาดูกันเป็นไวรัล
ตอนนี้คนดูคลิปนี้สี่ล้านครั้งไปแล้ว
บางคนบอกว่าพี่เดินไม่ถึงร้อยเมตรเสียเงินไปเป็นพัน
เดินไม่ถึงยี่สิบเก้าก็เสียเงินเป็นพันอยู่ดี
ซึ่งส่วนใหญ่กาดอกจันทร์ไว้เลยคุณผู้ชม
ยิ้มอย่างนี้ขาดทุนทุกคลิป

เผื่อใครคิดจะแบบเช่าพงเช่าพระแล้วกะว่าเออเอาไปทำกำไรต่อ

ขนาดแกเป็นเซียนพระแกก็บอกว่ายิ้มแห้งกลับมาทุกร้านเหมือนกัน

เรื่องของพระแบบนี้มันอยู่ความพอใจนะ
เรื่องของราคามันความพอใจเรื่องของมันไม่ได้มีการกำหนด

แต่คนเล่นกันเองเขาจะรู้กันเองนะ
เช่ามาเก้าพันพี่แจ๊ครับมาหกร้อยป่ะล่ะ
เสียโบ๊ทหน้าซีด น้ำตาจะไหล